พาคุณผู้ชมไปตามความคืบหน้ากรณีเสียโก้ราชบุรีนะคะ
เซียนไก่ชนชื่อดังถูกลอกฆ่าหน้าสนามไก่ชนที่ปฐุมธานีค่ะ
ตอนนี้ตำรวจเองก็ยังพยายามไล่ขยายผลอยู่นะคะว่าสาเหตุการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ย
จะมาจากประเด็นเรื่องไหนบ้างเพราะว่าก็ตั้งไว้หลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว
เรื่องชู้สาวหรือว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของไก่ชนแต่นี่คือสภาพที่เกิดเหตุนะคะ
เป็นการรัวกระสุนเข้าไปในรถของเสียโก้
กระสุนเข้าร่างเสียโก้ไปทางแถบขวาทั้งแถบ
เสียชีวิตหลังจากที่นำส่งโรงพยาบาลไม่นานนะคะ
ตำรวจสภลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงที่หน้าสนามไก่ชนนะคะ
ซึ่งพอไปตรวจสอบดูเนี่ยผู้ตายก็คือนายอภิชัยอุดมผลหรือว่าเสียโก้ราชบุรีเซียนไก่ชนชื่อดังค่ะ
โดยสภาพรถอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเห็นไหมคะว่ากระสุนเนี่ยทะลุเข้าฝั่งคนขับแล้วเป็นลักษณะการยิงแบบเกาะกลุ่มกัน
ซึ่งตำรวจให้ความเห็นว่าอันนี้คือคนที่เป็นมืออาชีพในการใช้ปืนมีความชำนาญในการใช้ปืน
กระสุนเนี่ยเข้าร่างเสียโก้ที่ชายโครงขวาหลายนัดใต้คางแล้วก็แขนขวาอย่างละหนึ่งนัดนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนเก้ามมตกอีกสามปลอกด้วยและในรถเนี่ยมีเค้กวันเกิดเขียนคำว่าที่รักอยู่ในหีบห่ออย่างดี
ซึ่งพอไปตรวจสอบดูปรากฏว่าเสียโก้เนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ครับ
คุยกับรุ่นน้องเสียโก้เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยสนามไก่ชนมันเลิกแล้วแล้วฝนตกด้วย
คนเป็นพันเลยเดินออกมาแล้วอยู่ก็ได้ยินเสียงรัวปืนแบบออโต้
ทุกคนก็วิ่งหนีตายแตกตื่นกลับเข้าไปที่สนามค่ะ
แล้วก็มีคนตะโกนขึ้นมาบอกเสียโก้โดนยิง
ตอนนั้นเนี่ยในรถเสียโก้มีเสียโก้เป็นคนขับและมีผู้หญิงหนึ่งคนนั่งอยู่ในรถด้วย
วันนี้ตำรวจลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะไปดูตรงทางเข้าสนามไก่ชน
ตรงนั้นเนี่ยมันมีทุ่งนาแล้วก็คณาเอาไว้สำหรับปลูกกล้วย
ตำรวจเนี่ยคาดการณ์ว่ามือปืนน่าจะมานั่งรอซุ่มรออยู่ตรงเนี้ย
รอจนเห็นเสียโก้เข้าไปนั่งในรถถึงค่อยออกมาลงมือ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเองก็มีการตรวจสอบวิถีกระสุนรถของเสียโก้เก็บหลักฐานเพิ่มเติม
อย่างที่บอกว่ารอยกระสุนแปดรูที่ยิงเข้าไปเนี่ยมันเป็นการยิงแบบเกาะกลุ่มกันอยู่ตรงกระจกทางฝั่งคนขับ
ซึ่งถือว่าคนที่ใช้อาวุธปืนยิงมีความชำนาญพอสมควรเลย
แล้วก็คาดว่ามือปืนเนี่ยอาจจะตามเสียโก้มาจากจังหวัดราชบุรีก็ได้
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวนะคะ ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุก็ได้ข้อมูลจากชาวบ้านมาค่ะ
บอกปกติสนามไก่ชนนี้เนี่ยจะมีเซียนไก่ชนแวะเวียนกันมาเยอะมาก
ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันทีนี้เมื่อวานเนี่ยมันมีไก่ชนคู่ใหญ่สองคู่
หกล้านเจ็ดล้านแบบนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเซียนไก่ชนมากัน สองพัน กว่าคนคือเยอะมาก
ทางเข้าออกสนามแห่งนี้เนี่ยเข้าออกได้สองทางซึ่งสองทางสามารถทะลุออกถนน
หมายเลขสามศูนย์สี่ตัดไปถนนเส้นหลักได้ ทีมข่าวเราก็พยายามไปไล่หากล้องวงจรปิด
ทางเข้าออกของสนามมานะคะก็บันทึกภาพตอนที่สนามกำลังปิดได้พอดีเลย
คุณผู้ชมลองดูนะนี่เป็นนาทีที่เซียนไก่ชนหลายพันคนก็ทยอยเดินออกมาค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีคนจับกลุ่มคุยกันสักพักหนึ่งพอเสียงปืนดังคุณเห็นไหม
คนหันไปมองว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วคนก็เริ่มวิ่งกลับเข้ามาทางสนามอะค่ะ
อันนี้บอกให้มาปิดร้านเหรอฮะ เริ่มชุลมุนขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ได้ยินเสียงปืนดังรัวขึ้นกันนะคะ
ทุกคนก็ตกตกใจกันแล้วก็พยายามหันไปมองทางเสียงปืน
ในสนามไก่ชนก็มีคนบันทึกภาพเอาไว้เหมือนกันเป็นตอนที่กำลังชนไก่กันอยู่
จะเห็นว่าเสียโก้อันนี้เป็นตอนที่คนวิ่งหนีกันแล้วนะเนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงปืนก็วิ่งหนีกันเลย

ไปดูในสนามกันหน่อยนะคะ เป็นภาพตอนที่กำลังชนไก่กันอยู่นั่นค่ะคือนั่นคือเสี่ยโก้เสี่ยโก้
ซูมได้ไหมนะเสียโก้อยู่มุมซ้ายสุดเลยนะคะที่เหมือนเอาผ้าขนหนูสีขาวคล้องคอเอาไว้นั่นแหละค่ะ
เสื้อสีออกเทาเทาหน่อยนะคะนั่งดูไก่ชนอยู่ที่นั่งบนสแตนลักษณะก็ดูปกติดีอะค่ะ
ในภาพก็ไม่ได้ดูมีอะไรที่ผิดปกติไม่ดูมีใครที่ดูแล้วจะจับจ้องเสียโก้เป็นพิเศษเลย
ได้คุยกับเซียนไก่ชนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเขาบอกว่าเมื่อวานเสียโก้มาที่สนามชนไก่ประมาณสักบ่ายโมงนิดๆมากับผู้หญิงคนหนึ่ง
ในสนามถามว่ามีปัญหาเรื่องชนไก่เกิดขึ้นไหม เขาบอกว่ามี
เถียงกันเรื่องไก่เล็กน้อยแต่เรื่องนั้นก็จบในสนามแล้วคนที่มีปากเสียงก็ไม่ใช่ตัวเสียโก้ด้วย
สนามเนี่ยปิดตอนประมาณทุ่มหนึ่งเสียโก้กับผู้หญิงที่มาด้วยกันก็เดินกลับไปที่รถสองคน
ไม่เห็นมีใครเดินตามออกไปนะ พักเดียวเท่านั้นแหละเสียงปืนก็ดังขึ้นรัวเลย
ทุกคนก็ตกใจวิ่งหนีตายกันฝนก็ตกด้วยคนก็เยอะด้วย
เลยไม่มีใครเห็นเลยว่าคนร้ายหนีไปทางไหน
แต่เขาบอกว่ารู้ว่าคนร้ายในสวมโม่ง สำหรับสาเหตุที่เกิดขึ้น
บอกว่าไม่น่าจะใช่เรื่องพนันไก่แต่จะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยไม่แน่ใจ
ดักรออยู่แล้ว เขาดักรอคนที่เห็นแฟนเขาเป็นคนบอกนะประมาณ ว่าดักรออยู่แล้ว แต่คนที่เห็นว่าใส่ใส่โม่งมา ดักรออยู่แล้ว ไม่ได้ว่าเพิ่งออกไปแต่น่าจะรออยู่มารอเลยประมาณว่ามารอ อืม อืม
ไปที่โรงพักนะคะตำรวจมีการเชิญพยานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ญาติเสียโก้มาสอบปากคำและแน่นอน
ผู้หญิงที่ทุกคนบอกว่าเห็นว่าเสียโก้พามาที่สนามชนไก่ด้วย
แล้วก็อยู่ในรถกับเสียโก้ด้วยเธออายุยี่สิบห้าปีนะคะ
ตำรวจก็เชิญตัวมาพูดคุยด้วย เธอบอกว่าเธอคบหากับเสียโก้มาห้าเดือนแล้วค่ะ อ่า
แล้วเธอเองนี่แหละที่เป็นเจ้าของเค้กที่เขียนว่าที่รักที่อยู่ในรถของเสียโก้
ตำรวจสอบปากคำเธอนานถึงเก้าสิบแปดชั่วโมงนะคะ
เธอออกมาเธอก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบอกว่าตอนเกิดเหตุเธอไม่เห็นหน้าคนร้ายเพราะว่ามันมืด
คือเสียโก้ไปจอดรถอยู่ตรงแถวแบบต้นกล้วยอะค่ะที่อยู่ห่างจากสนามหน่อยนะคะ
แล้วตอนนั้นมันก็ทุ่มกว่าแล้วมันมืดแล้วอะค่ะ
ตอนแรกเธอไม่รู้เลยว่ามีคนร้ายดักรอมองไม่เห็นทิศทางด้วยซ้ำ
ก็เลยก้มลงไปดูจนได้ยินเสียงปืนปั้งที่สอง
แล้วได้ยินเสียงเสียโก้ร้องโอ๊ยนั่นแหละถึงได้รู้ว่าไม่ใช่แล้ว
อันนี้คือเสียงปืนและเสียโก้ถูกยิงแน่
เธอก็เปิดประตูแล้ววิ่งหนีออกมาเพราะว่ากระสุนก็เฉียดขาเธอไปเหมือนกัน
วิ่งออกไปได้ก็ตะโกนขอความช่วยเหลือค่ะ
เธอบอกว่าเธอไม่รู้จริงว่าสาเหตุที่เสียโก้ถูกยิงเนี่ยเกิดจากอะไร
แต่เธอบอกเธอยืนยันได้ว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาวแน่
เพราะว่าเธอเนี่ยโสดมานานแล้วก่อนที่จะมาคบกับเสียโก้
หรือว่าเขามาเดินเดินตามเรามาเราก็ทราบไหมตรงนี้ครับ เราไม่เห็นเลยเหรอ ไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นเลย บางส่วนบอกว่าเหมือนมันมีเป็นเรื่อง ไม่ไม่มีค่ะยืนยันว่าไม่มีแน่นอน ไม่มีค่ะ เลิกกับแฟนแล้วค่ะ ดีดีมีแฟนหรือยังครับ ไม่มีนะ เราก็ไปคุยกับภรรยาของเสี่ยโก้นะคะ

กันมาสิบห้าปีเพราะตำรวจก็เชิญตัวมาสอบปากคำด้วย
ภรรยาเสียโก้ก็บอกว่าปกติสามีไม่ได้มาที่นี่ประจำยกเว้นถ้ามีคู่ชนไก่ที่เป็นคู่ใหญ่ราคาสูงจริงๆ
เมื่อวานเจอสามีครั้งสุดท้ายในเก้าโมงสามีบอกว่าจะมาตีไก่แล้วก็จะนอนค้างบ้านแม่ที่อยุธยา
สองทุ่มครึ่งแม่สามีโทรมาค่ะบอกทำไมเสียโก้ยังไม่ถึงบ้าน
สักพักหนึ่งเพื่อนก็โทรไปบอกว่าเสียโก้เนี่ยถูกยิงนะคะ
ถามว่าที่ผ่านมาเสียโก้มีปัญหาอะไรบ้าง ครับ
เสียโก้บอกว่าไม่เคยมีปัญหาเรื่องหนี้สินไม่เคยติดหนี้ใคร
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเงินเนี่ยน่าจะตัดทิ้งไปได้เลยส่วนประเด็นที่ติดใจคือ
ภรรยาบอกว่าเพิ่งรู้ว่าเมื่อวานนี้เสียโก้ไปกับผู้หญิง
แถมเพิ่งจะคบหากันได้ห้าเดือนด้วยติดใจประเด็นนี้มากกว่า
ถามเขาว่าเหตุมันเกิดจากเธอใช่ไหมจากผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
เขารีบปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าใครใครยิง
รู้แต่ว่าเขาโดนยิงไปแล้วแล้วเขาก็กระโดดลงจากรถไปหลบข้างรถ
เขาก็หนีไปหาคนที่เยอะเขาก็บอกให้คนมาช่วย
แล้วเขาบอกเขาเห็นไหมครับว่าคนร้ายนี่มารถอะไรไงเขาได้คุยกับเรา ถามเขาว่าเห็นไหม
เขาบอกว่า หนูเห็นว่าเขาใส่ ไอ้โม่ง แค่นั้น อืม
เขามารถอะไรทราบไหมฮะเขามากี่คนคนร้ายเขาได้บอกไหม
ไม่ได้มอง เนี่ยค่ะหลังสอบปากคำเสร็จ
ภรรยาของเสียโก้ก็เดินทางไปรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านสิงห
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะครับทางคดีตอนนี้ตำรวจบอกว่า
ก็กำลังระดมตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกจุดทุกเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนี
เพื่อขยายผลแล้วก็หาตัวคนร้ายให้ได้อะค่ะ เราส่งทีมข่าวไปร่วมงานศพเสียโก้ที่ราชบุรี
แล้วก็ได้คุยกับญาติของเสียโก้ด้วยนะคะเขาก็บอกว่าเสียโก้นี่เป็นที่รักของทุกคนเลยนะ
เพราะแกเป็นคนดีใครก็รักที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นมีปัญหากับใครเลย
อยู่บ้านก็เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวไปตามภาษา เรื่องที่เกิดขึ้นก็เลยสะเทือนใจครอบครัวมากๆ
แล้วก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะคะ แม่ของเสี่ยโก้เองก็บอกนะคะว่าลูกชายเนี่ย
ชอบกีฬาตีไก่มาตั้งแต่เล็กตั้งแต่เด็กแล้วเป็นคนอัธยาศัยดีไปไหนก็มีแต่เพื่อนมีแต่คนรัก
ก่อนหน้านี้ลูกไม่เคยมาเล่าให้ฟังเลยว่ามีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า วันเกิดเหตุก็บอกแค่ว่าจะไปสนามตีไก่
ส่วนผู้หญิงที่อยู่กับลูกชายก่อนเกิดเหตุครอบครัวบอกว่า ไม่รู้จัก ไม่รู้เรื่องมาก่อน
แล้วก็ไม่รู้จริงว่าเสียโก้ถูกยิงเพราะเรื่องอะไร
อยากให้ตำรวจช่วยตามเรื่องนี้แล้วจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วค่ะ
เป็นคนดี รักพวกพ้องเพื่อนฝูงรักเขาหมด ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักเขา ค่ะ ก่อนหน้านี้เขาเคยมีศัตรูหรือว่ามีปัญหาอะไรกับใครมาก่อนบ้างไหมคะคุณแม่ ขออนุญาตสอบถามนะคะพอดีได้รับข่าวมาว่ามี ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่กับเสี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุอันนี้เราทราบไหมคะเรารู้จักเขา ไม่มีเลยค่ะ ยังไม่ ทราบเลยค่ะ เพราะว่าเรายังยังไม่ ไม่ได้ไปที่จุดเกิดเหตุเลย ไม่ทราบเลย ค่ะ
ตอนนี้ครอบครัวติดใจเรื่องปมเรื่องสาเหตุไหมคะว่าจะเป็นปมไหนปมอะไรที่ทำ
ก็ต้องรอให้ตำรวจเขาสืบสวนอีกทีนึงค่ะ ท่านผู้ชมครับ